ได้เรียกนักกีฬานะครับกลับมาฝึกซ้อมอีกครั้ง
โดยทัพจอมเตะไทยส่งนักกีฬาลุ้นโคต้าสามรุ่นประกอบไปด้วย
แบงค์หลักชัยห้วยหงทองดีกีเหรียญทองสี่เกมในรุ่นหกสิบแปดกิโลกรัม
แล้วก็นกนพวรรณ หาสุจินดีกีแชมป์โลก สองพันสิบเก้า รุ่น ห้าสิบเจ็ด กิโลกรัม
หญิงนะครับโดยนายพิมลศรีวิกรนายกสมาคมกีฬาเทควันโดแห่งประเทศไทย
ว่าตอนนี้การแข่งขันยังยืนยันจะจัดตามเดิมนะครับทำให้เราต้องเรียกนักกีฬามาเก็บตัวเพื่อเตรียมความพร้อมในการแข่งขัน
และจากวิกฤตโควิดที่ทำให้ทุกชาติได้รับผลกระทบก็ทำให้การคัดเลือกครั้งนี้ก็หวังว่าทั้งสามรุ่นเนี่ย
จะคว้าโคต้าลุยโอลิปิกมาครองให้ได้นะครับ